แล้วก็เหมือนไปมีหนี้สินคงค้าง
วันนี้ครับทางด้านของนายประกอบวุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลนะฮะสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลก็แถลงข่าวเลย
เอาเอกสารมาเปิดเผยข้อมูลขึ้นสไลด์แบบนี้เลย
ในคดีที่รัฐมนตรีศักดิ์สยามชิดชอบกับห้างหุ้นส่วนบุรีคอนซักชั่น
นำไปสู่การสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว
ซึ่งก็เป็นเรื่องก่อนหน้านี้แล้วหลังจากที่ถูกดำเนินการครับ
นายศักดิ์สยามเองก็มีการส่งเอกสารชี้แจงเพื่อหักล้างต่อสารรัฐธรรมนูล
ซึ่งต่อมาเนี่ยเขาก็มีการรับเอกสารทั้งหมดและตรวจสอบจนพบพิรุธหลายอย่างครับ
เนื่องจากพบหลักฐานว่านายศักดิ์สยามนะครับมีหนี้สินคงค้างกับห้างหุ้นส่วนนี้
ในขณะที่รับตำแหน่งสอสอและรัฐมนตรี
แต่ไม่ได้เปิดเผยทรัพย์สินต่อปปชอย่างถูกต้องนะครับ
โดยเอกสารระบุว่านายศักดิ์สยามเคยไปกู้ยืมเงินจากห้างหุ้นส่วนนี้ครับ
ในช่วงปี ห้าแปดถึงห้าเก้า สี่ครั้งเป็นยอดเงินรวมกว่าหนึ่งร้อยแปดล้านบาท
โดยมีสัญญาการกู้ยืมเงินต่อมานายศักดิ์สยามได้ชำระคืนทั้งก้อน
วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนรับตำแหน่งสส สามสิบ วันนะครับ
ก่อนหน้านี้ได้มีการอภิปรายไปแล้วแล้วก็ถามถึงประเด็นนี้แหละ
ต่อเรื่องของหนี้สินต่างที่นายศักดิ์สยามมีต่อห้างหุ้นส่วนนี้
แล้วก็บอกว่าได้มีการโอนออกไปพร้อมกับหุ้นหรือเปล่า
แต่ได้คำตอบณตอนนั้นเพียงแต่ว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
ไม่จำเป็นต้องชี้แจงต่อสมาชิกนะครับ
อาจสรุปได้ว่าเอกสารชุดนี้มันเป็นการมัดตัวว่าหนี้สินของนายศักดิ์สยาม
ห้างหุ้นส่วนนี้ยังคงอยู่หลังจากมีการโอนหุ้นไปเมื่อปีหกหนึ่ง
เพราะไปพบว่างบการเงินของห้างหุ้นส่วนนี้สิ้นสุดลงในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อย
แต่กลับพบว่าก็ยังมีเงินให้ห้างหุ้นส่วนกู้ยืมคงค้างกันอยู่อีกต้อง สามสิบแปด ล้านบาทตามเอกสารที่ปรากฏ
หลังจากนั้นยอดหนี้ได้ถูกปิดกลายเป็นศูนย์ในช่วงสิ้นปี สองพันห้า
ก็ถือว่ามันเลยช่วงสิ้นสุดของงบการเงินของห้างหุ้นส่วนนี้ไปแล้ว
โดยได้มีการยื่นหลักฐานทั้งหมดต่อสารรัฐธรรมนูล
เพื่อชี้ข้อพิรุษหักล้างข้อชี้แจงของนายศักดิ์สยาม
แล้วก็แจ้งบ่อแสของผู้ที่น่าจะไปร่วมกันกระทำความผิด
และตัวเลขหนี้ที่คงค้างอยู่ในงบการเงินนั้น
เป็นความผิดพลาดทางงบการเงินจริง
หรือว่าเป็นความผิดพลาดที่ไม่เคยมีการใช้หนี้อยู่จริงครับ
ทางด้านของนายประกอบวุฒิเองก็ยืนยันนะครับ
ก็ทำหน้าที่อย่างถูกต้องตามกระบวนการแล้วแล้วก็จุดยืนของพระเก้าไกลด้วย
ในการตรวจสอบรัฐมนตรีทุกคนไม่ได้เว้นแม้แต่รัฐมนตรีของพรรคเองนะครับส่วนเรื่องของการเจรจาในการจัดตั้งรัฐบาลก็เป็นหน้าที่ของเพื่อไทยเขาแหละ
แล้วก็ทีมเจรจาของพักอื่นที่ออกมาแถลงข่าว
ก็เชื่อว่าน่าจะไม่มีผลกระทบในเรื่องนี้นะครับ
ขณะที่คุณศักดิ์สยามเนี่ยนะคะคุณศักดิ์สยามเลยค่ะ
ที่การพรรคภูมิใจไทยวันนี้เนี่ย
พอเห็นการแถลงข่าวที่เกี่ยวข้องกับตัวเองในวันนี้

เพราะว่ามีเอกสารหลักฐานยืนยัน
แล้วก็ตนเองก็ไม่ได้มีหุ้นนี้ตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งเมื่อปี หกสอง

แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะชี้แจงกับสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ส่วนที่ว่ามีการเอาเรื่องนี้มาแถลงอีกครั้ง

เป็นเพราะว่าภูมิใจไทยจะได้เป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลหรือเปล่า

ศักดิ์สยามบอกว่าก็ต้องไปถามคนที่ตั้งประเด็นนะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว
ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง

เพราะการตรวจสอบบุคคลสาธารณะเป็นเรื่องปกติ
และ มีความ พร้อม ในการ ชี้แจง ทั้งหมดค่ะ เป็น ไปได้ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
คืออะไรกันแน่ เรามีหน้าที่ชี้แจงนะครับ
เพราะว่า เรื่องที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ย
ผมคิดว่าเราเชื่อมั่นในกระบวนการนี้นะครับ
แล้วเราก็ชี้แจงตามที่ ที่ถูกตั้งประเด็นข้อสงสัยนะครับ
ยืนยันว่าผมไม่มีข้อเกี่ยวข้องกับ
ทางหจก.บุรีเจริญมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วนะครับ
ก่อนเข้ารับตำแหน่ง ไม่หรอกครับ
ส่วนกระแสข่าวนะคะที่บอกว่า
ถ้าพักเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้
ก็เป็นหน้าที่ของพักอันดับสามอย่างภูมิใจไทย
คุณศักดิ์สยามเนี่ยบอกไม่ทราบซึ่งเรื่องนี้
นายอนุทินหัวหน้าพักก็ชี้แจงแล้ว
ว่าภูมิใจไทยยึดมั่นหลักการสิทธิในการ
จัดตั้งรัฐบาลต้องเป็นของพักที่ได้คะแนนเสียงอันดับหนึ่งก่อน
ถ้าหนึ่งไม่ได้ก็สองถ้าสองไม่ได้ก็สาม
และถ้าไปตรวจสอบการจัดตั้งรัฐบาลในอดีต
พรรคการเมืองที่สามารถรวบรวมเสียงได้เกินเสียงในระบบทั้งหมด